ที่อุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับบ้านหลังหนึ่งตีสองคืนที่ผ่านมา
บอกว่าโอ้โหตกใจกันทั้งบ้านบ้านนี้เขามีลูกสาวด้วย
มีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในบ้านปีนรั้วเข้ามานะฮะ
แล้วมายืนแก้ผ้าล่อนจ้อนอยู่ที่โอ้โหหน้าบ้านเลย
คือเหมือนกับจะบุกเข้ามาจะข่มขืนจะอนาจารย์เขาหรืออย่างไร
ไปเลยอะนะแก้ผ้าเตรียมโตมาพร้อมผลมึงโง่มึงมันเห็ดด้วย มันเกินไปอีหลีแล้วมึงเนี่ย โอ้ มันแม่นบ้าแล้ว
ปีนรั้วเข้ามาในบ้านเขาแก้ผ้ามาเลย
แต่ตัวผู้ก่อเหตุดูเหมือนว่าไม่สะทกสถานอะไรเลยนะ
พอโดนเจ้าของบ้านไล่ก็ยังเดินนิ่งกอดเสื้อผ้า
ค่อยเดินออกไปอะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คนในบ้านเขาบอกดีนะอยู่กันหลายคนค่ะโอ้โหทุกผู้ชมฮะ
คือเจ้าของบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนี่นะครับ
ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละนะ
บุกเข้ามาในบ้านตีสองนะถอดเสื้อผ้าหมด
เดินเปลือยกายเข้ามาเลยพอคนในบ้านเขาเห็นเนี่ยเขาก็ไล่กันนะฮะ
เดินออกไปอย่างไม่สะทกสถานนี่
ผู้ชายคนนี้เนี่ยอยู่ที่หมู่บ้านถ่อนคำหวดนะครับ
เดินออกประตูไปเลย เออ จะไม่ เนี่ยเดินไปค่อยๆเดินไป
ไม่ตกอกตกใจรีบวิ่งออกหรือแบบขอโทษเขาสักหน่อยหรืออะไร
แต่ว่าเขามีอาการทางจิตประสาทด้วย

โอ้โหคือคนในหมู่บ้านบอกว่าก็รู้พฤติกรรมอยู่นั่นแหละ

ถึงขั้นปีนเข้ามาปีนรั้วเข้ามาเนี่ย

ที่บ้านเขามีลูกสาวด้วยจะมาข่มขืนลูกสาวเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคือคุณเมย์เนี่ยนะอายุสามสิบห้านะคุณเมย์บอกว่า
ตีสองคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงเหมือนคนแบบพยายามมาเปิดหน้าต่างเขาด้วยนะฮะ
จะเปิดหน้าต่างบ้านเขาด้วยก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดู
ผู้ชายคนนี้ยืนแก้ผ้าอยู่ในบ้าน
เธอตกใจมากคือเชื่อว่าเปิดหน้าต่างกะว่าจะบุกเข้ามาเนี่ย
ก็เลยตะโกนเรียกพ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็โทรตามญาติมาช่วยกันไล่
ผู้ชายคนนี้ชื่อในเตี้ยนะเป็นคนในหมู่บ้าน
มีประวัติรักษาอาการทางจิตประสาทเพราะว่าเสพยาเสพติด
คือเหมือนกับว่ารักษาจนหายดีแล้วกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอยู่ในหมู่บ้าน
แต่พักหลังเนี่ยเหมือนกับว่ากลับไปเสพยาอีกฮะ
เสพยาบ้าอีกอาการก็เลยกำเริบขึ้นมาอีก
ก่อนหน้าเนี่ยที่จะมาปีนเข้ามาในบ้านแก้ผ้ามาอย่างนี้เนี่ย
เคยมายืนสำเร็จความไคร้ที่หน้าบ้านเธอมาแล้วนะฮะ
นี่ฮะล่าสุดเช้าวันนี้ตำรวจกับฝ่ายปกครองเนี่ย
ไปที่บ้านของในเตี้ยเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกโอ้โหอย่างนี้
ไม่ไว้ใจแล้วจะอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ไปถึงเนี่ยเจอเตี้ยเนี่ย
นอนอยู่ในสภาพเปลือยกายอยู่ในบ้านมีผ้าห่มคลุมตัวอยู่
นี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นไหมผ้าห่มพันอยู่เลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอากางเกงมาใส่ให้ถามว่าจะมาพาไปไหน
ก็จะพาเขาไปบำบัดนั่นแหละ ต้องพาไปบำบัดต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเตี้ยเนี่ยเป็นผู้ป่วยทางจิตนะฮะเคยรักษาในโรงพยาบาลนะ
แล้วก่อนหน้านี้พ่อของหญิงสาวเจ้าของบ้านที่ว่าบุกเข้าไปไปแก้ผ้าในบ้านเขาเนี่ย
ก็เป็นคนพาไปรักษานั่นแหละนะจนอาการป่วยอาการทางจิตดีขึ้น
ก็กลับมาอยู่ในหมู่บ้านแล้วไปเสพยาอีก
พอไปเสพยาอีกอาการมันก็กำเริบขึ้นมาอีกนะฮะ
โอ้โหนี่คุณเมย์บอกว่าความจริงเตี้ยเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในในหมู่บ้านเนี่ยแต่เขาอยู่คนเดียว
ญาติพี่น้องของฝั่งของคุณเมย์เนี่ยเคยซื้อเสื้อผ้าไปให้ใส่ด้วยนะ
ได้เสื้อผ้ามาเอาไปเผาไฟหมด เหมือนกับชอบอยู่แบบแก้ผ้า อ่าเอาฟังคุณเมย์หน่อยนะฮะ ค่ะ อืม

อยู่ผู้เดียวค่ะ เพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นก็เคยซอยเหลือทุกทุกทางแล้วแต่ก็
กลับมากับว่าเอาอย่างเสื้อผ้าทั้งสี่ของในบ้านนี่เพิ่นซื้อมาให้ดีๆคือเผาทิ้งหมดค่ะ อ่า
กรณีนี้ตำรวจก็มาพาตัวไปบำบัดรักษาแล้ว